คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันหน่อยนะครับเป็นเรื่องราวความรักที่มันไม่ลงรอย
มันมีคนหลายคนตัวละครก็เยอะมากคุณผู้ชมฟังให้ดีนะฮะ
จะมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าในก๊อฟฉายาคือก๊อฟเมืองมังกร
ไม่ใช่ก๊อปนี่นะเมืองมังกรด้วยนะอ่าก๊อปเมืองมังกร
เขามีแฟนใหม่ชื่อว่าน้องนัทอ่าก๊อฟมีแฟนคือนัทอ่า
มีแฟนเก่าชื่อน้องพลอย อ่า แต่เคยเป็นแฟนกับพลอย
นัทกับพลอยรู้จักในเฟซบุ๊คโพสต์ด่ากัน แล้วก็เลยก๊อฟก็เลยพาสองคนนี้ไปเคลียร์ใจกัน
เอ้า สุดท้ายตบกันแต่พลอยเนี่ยพาแฟนใหม่อีกคนนึงมาด้วยคือชื่อหนึ่ง
หลังจากนัดกับพลอยตบกันฝ่ายชายเข้าไปช่วย
ก็เลยมีการยิงกันตายไปสองศพ เอออันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครสวรรค์
นะฮะผู้เสียชีวิตคนแรกคือนายสุภวัฒน์วิมารทองอายุสามสิบห้าปี
อีกคนนึงคือนายสาธิตกลิ่นทรัพย์อายุสามสิบสองปีถูกยิงเสียชีวิตสองศพ
ผู้ก่อเหตุคือนายสิทธิศักดิ์เครือโชคอายุ ยี่สิบสี่ ปี
หรือว่าก๊อฟเมืองมังกรเขามีฉายานะฮะ
อย่างที่บอกไปว่าในก๊อฟเนี่ยเขาพาแฟนใหม่ชื่อนัทอายุ
ไปเคลียร์ใจกับแฟนเก่าชื่อพลอยอายุเท่ากัน
แล้วพลอยก็คือพาแฟนปัจจุบันมาด้วยคือ
หนึ่งแล้วก็เพื่อนให้ผู้หญิงเขาเคลียร์กัน
สุดท้ายมีปากเสียงตบตีกัน
ฝ่ายหนึ่งกับเพื่อนชายเห็นท่าไม่ดี
เพราะว่าพลอยโดนนัดตบก็เลยเข้าไปช่วย
เองก็เห็นนัทโดนพลอยตบก็เข้าไปช่วย
สุดท้ายก๊อฟเนี่ยเอาปืนลูกซองยิงเข้าไปใส่กลุ่มคู่กรณีไปสามนัด
โดนร่างของในหนึ่งกับเพื่อนเสียชีวิตคาที่รวมสองศพ
แล้วในก๊อฟขับรถกระบะมิซูบิชิไทรทันสีดำโหลดเตี้ย
หลบหนีไปทะเบียนพพควายหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าจังหวัดนครสวรรค์
แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ติดหลังรถว่าทรงโจร

จากนั้นสุดท้ายตำรวจไปเจอรถคันนี้จอดทิ้งไว้ในซอยเยี่ยมสวรรค์
ก็เลยยึดเอาไว้มาเป็นของกลาง

เนื่องจากว่าพลอยเป็นแฟนเก่าของในก๊อฟ
ก็เลยมีการไปคบกันกับแฟนใหม่คือในหนึ่ง
ทั้งสองคนก็มีการโพสต์ด่ากันในเฟซบุ๊คทุกวันทุกวันจนมาเคลียร์ใจกันให้มันจบ
แล้วก็มาถึงวันที่เกิดเหตุเคลียร์ไม่ได้แล้วก็มีการยิงกันตายแบบนี้
ล่าสุดผู้บังคับการตำรวจภูทรนครสวรรค์คือพลตำรวจตรีสุกริตบุญทรง
บอกว่าตอนนี้นายก๊อฟตัดสินใจจะมามอบตัวพร้อมกับแฟนสาว
คือเมื่อสักตีสามที่ผ่านมาที่สพนปริงแล้วก็ขยายผลไปยึดอาวุธสงคราม
ก็เป็นขออภัยเป็นอาวุธปืนลูกซองยาวเก้า มมนะฮะ
แล้วก็มีรถกระบะที่ใช้ก่อเหตุนะซึ่งนายก๊อฟเนี่ยไปจอดทิ้งไว้ที่บ้านหลังหนึ่งที่นครสวรรค์
จากนั้นก็แยกกันสอบปากคำระหว่างในก๊อฟกับแฟนสาวคือน้องนัทเนี่ยนะฮะหลายชั่วโมงสุดท้ายก็ได้พยานครบถ้วนนะฮะ
ช่วงสายที่ผ่านมาตำรวจนำตัวในก๊อฟไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ชาวบ้านไปมุงดูเป็นร้อยคนทีเดียวนะถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนแฟนสาวคือนางสาวนัทเนี่ยแฟนสาวก็ไม่ได้มีแจ้งข้อกล่าวหา
เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้ปืนแค่ไปตบตีกันกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง